ช่วงนี้คุณผู้ชมติดตามและคุณผู้ชมส่งมาว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
รถเขาต้องไปจอดเอาไว้ที่สถานีตำรวจ
เขาก็แวบกลับไปดูเอ้ารถไม่อยู่

รถจอดไว้สองเดือนพอกลับไปไปเอารถสภาพใหม่มาก
ล้างมาในรถเนี่ยมีเสื้อผู้ชายถอดวางเอาไว้ แล้วก็มีเขาเรียกว่ากล่องนมที่กินแล้วอะทิ้งไว้ในรถด้วย
เขาลืมหรือเปล่า ของใครล่ะ
ก็เขาอาจจะลืมไปตั้งแต่สองเดือนก่อนหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่
ไม่เธอก็บอกว่าไม่ใช่แล้วมันต้องไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ต้องมีคนเอารถเธอไปขับแน่นอนนะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กก็มีการโพสต์เรื่องราวนี้
รถเนี่ยถูกยึดไว้เป็นของกลางแต่กลับว่ารถน่าจะมีการนำออกไปใช้
รถเนี่ยจอดอยู่ที่สถานีตำรวจภูทรท่าหินจังหวัดลบบุรีนานกว่าสองเดือน
แต่พอไปสอบถามตำรวจกลับได้รับคำตอบเหมือนบ่ายเบียงนะฮะ
บอกว่าถูกนำไปตรวจสอบหลักฐานอยู่ข้างนอก

แต่พอเจ้าตัวไปตามที่ตำรวจบอกก็ไม่เจอรถนะครับ
ล่าสุดไปตรวจสอบที่สถานีตำรวจดังกล่าวอีกครั้ง
คราวนี้รถมาใหม่เอี่ยมอ่องเหมือนเพิ่งล้างมา
เหมือนรถที่จอดทิ้งไว้ตากแดดไว้สองเดือนนะครับ
แล้วพอไปส่องดูอ้าวมีเสื้อผ้าผู้ชายมีถุงเท้ามีถุงเท้าด้วย
มีกล่องนมโยเกิร์ตกินแล้ววางทิ้งไว้หน้ารถด้วย
คำถามคือแล้วใครเอาไปขับ

ล้างรถมาให้เสร็จสับเลยนะครับ
เธอก็ระบุในโพสต์ว่าพอถามไปถึงตำรวจกลับได้คำตอบว่า
ก็จอดอยู่นี่แล้วไง เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ถามว่าจอดอยู่ตรงไหน
ถามว่าของใคร
เขาบอกก็จอดอยู่นี่แล้วไงต่อไปเนี่ยมาดูได้ทุกวันเลยนะ

ก็เลยตั้งข้อสงสัยว่ารถถูกยึดแต่กลับมีการเคลื่อนย้าย
หรือนำไปใช้โดยไม่แจ้งเจ้าของรถทำได้หรือไม่
คุณผู้ชมตอบหน่อยทำได้ไหม
แบบนี้หนูควรจะส่งค่างวดรถต่อไหมคะ
หรือว่าให้คุณตำรวจส่งต่อดี
จะได้เอาไปใช้อย่างสบายใจไม่ผิดกฎหมายด้วย

ตำรวจภูทรท่าหินนะครับ
ไปตรวจสอบรถยนต์คันที่ผู้หญิงไปโพสต์เอาไว้
ที่สถานีตำรวจภูทรท่าหินก็พบว่า
รถเนี่ยจอดอยู่ข้างข้างโรงพัก ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอก
นัชภูมิวันวิไลนะฮะเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทร
ท่าหินก็บอกว่าตอนนี้ทราบเรื่องแล้วสำหรับรถคันนี้
ตำรวจได้จับกลุ่มมาพร้อมกับจับคนขับมาในข้อหามียา
เสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองสามร้อยเมตร โดยจับ
กลุ่มมาเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วนำรถมาเป็นของ
กลางเพื่อตรวจสอบทะเบียนกับบริษัทไฟแนนซ์ ส่วนหญิงสาวที่โพสต์
เฟซบุ๊กเนี่ยอ้างว่าเป็นเจ้าของรถโดยบอกว่ามีการโอน
ลอยให้กันมาซึ่งมีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
มีตำรวจคนใดหรือเปล่านำรถไปใช้ถ้าจริงก็ต้องลง
โทษทางวินัยกับตำรวจคนนั้นตามระเบียบต่อไปนะครับไม่ใช่
เหตุการณ์แรกนะจำได้ใช่ไหมใช่รถจอดอยู่เอาไปใช้เอา
มีคนเอาไปเล่นสงการซะก็มีอย่างเงี้ฮะ เขาขอได้ไหม
เออมันง่ายไปหรือเปล่า ไม่ได้ไงคือมันไม่ได้นะ